คุณผู้ชมฮะเราพาไปขึ้นเหนือครับ
ชมความงดงามของโคมไฟหลากหลายรูปแบบ
เขาติดประดับไว้ทั่วอำเภอแม่เสรียงที่จังหวัดแม่ห้องศรเลยนะฮะ
เขาจัดทำแบบนี้ไว้เพื่อความงดงามแล้วก็งานบุญในช่วงออกพรรษาแบบนี้แหละ

ใช่เพราะว่ามันสีสันสวยงามแบบนี้
ใช่ฮะโคมเหนือโคมล้านนานะเจ้านะฮะ
มไฟสวยที่ประดับอยู่ตามริมถนนบ้านเรือนวัดวาอาราม
ในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับ
ชาวอำเภอเขาพร้อมใจกันนำมาประดับตกแต่งในประเพณีออกวา
ก็เป็นการภาษาของชาวไทยใหญ่
ซึ่งก็คือเทศกาลออกพรรษานั่นเองนะครับ
ก็สืบทอดกันมาแบบนี้หกร้อยปีแล้ว
ก็จะมีการจัดโคมไฟประดับประดาษไว้แบบนี้
แล้วก็อนุรักษ์วิถีชีวิตวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยนะครับ
โชว์ความงดงามของเขาเรียกราชวัฒน์ประทีปโคมไฟ

ประเพณีออกหว่าเทศกาลออกพรรษาจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับ
จนถึงวันที่ สาม ตุลาคมนะครับ
โดยก่อนถึงวันออกพรรษาชาวบ้านในอำเภอแม่เสรียง
จะประดับประดาตกแต่งราชวัฒน์ซุ้มประตูหน้าบ้านนะฮะซึ่ง
ราชวัฒน์หมายถึงขอบเขตหรือว่าหมายถึงรั้วนั่นเองนะฮะ
ด้วยการนำไม้ไผ่มาสารเป็นรั้วตกแต่งด้วยประทีบโคมไฟ
ต้นกล้วยต้นอ้อยแล้วก็ตุงตามความเชื่อของชาวบ้าน
เพื่อเป็นการศักระแล้วก็รอรับเสด็จพระพุทธเจ้า
เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึง
หลังจากทรงธรรมเทศนาโปรดพระมารดาแล้วนะฮะ
ทุกเช้าระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สามตุลาคม
คือตั้งแต่เช้ามืดเลยคุณตีสี่เป็นต้นไป
ชาวอำเภอแม่เสรียงจะพร้อมใจกันแต่งชุดพื้นเมือง
ออกมารอตักบาทที่บริเวณหน้าบ้านของตนเอง
แล้วก็ตามถนนสายต่างในเขตเทศบาลด้วยซึ่ง